ดูของแปลกที่จังหวัดพยาวกันดีกว่านะคะ
ที่นี่เนี่ยเป็นต้นไม้เขาเรียกว่าต้นเรืองโบราณ
อายุเก่าแก่กว่าห้าร้อยปีนะคุณ
ไปดูกันดีกว่าแล้วนอกจากไปเช่าบูชาทาเวสุวรรณแล้วเนี่ย
คุณสนุกกี้เขาจะพาไปพยาวด้วยนะ

เอาเป็นว่าเดี๋ยวพาไปดูที่พยาวตรงนี้ก่อนนะคะ
นี่คือต้นเรืองหรือบางคนเรียกกันว่าต้นพึ่ง
เป็นต้นพึ่งขนาดยักษ์เลยคุณดูเนี่ยกี่คนโอบอะ
สิบกว่าคนอะ หลายคนมากคือความสูงก็ยี่สิบห้าเมตรแล้วนะคะ
ไม่รู้เหมือนกันว่ากี่คนโอบเดี๋ยวจะมาเฉลยนะ
พิกัดกันก่อนต้นเรืองต้นนี้นะคะอยู่ด้านข้างที่ทำการ
องค์การบริหารส่วนตำบลบ้านตุ่นอำเภอเมืองจังหวัดพยาว
ชาวบ้านเขาเชื่อกันว่าอายุเก่าแก่ถึงห้าร้อยเจ็ดปี
โหเก่ามากแล้วก็เป็นต้นที่ใหญ่ที่สุดในจังหวัดพยาวด้วย
ส่วนเรื่องของขนาดคุณทายซิว่าประมาณกี่คนโอบอะ
ผมขอเดานะสักสิบห้าไหม
เกินว่าสักยี่สิบอะเกิน
มีใครให้มากกว่านี้ไหมคะมีใครให้มากกว่านี้ไหมคะ

ขนาดต้นที่เขาทดลองโอบกันเนี่ยนะสามสิบคนโอบ

คือคนหนึ่งก็ประมาณเกือบสองเมตรอะ

ต้นใหญ่มากคือความสูงก็ยี่สิบห้าเมตรแล้วไง
ใหญ่มาก มากนะคะชาวบ้านเขาบอกอีกว่าบริเวณโคนต้นเรืองตรงนี้ ใหญ่จริง
ถ้าคุณสังเกตดูดีนะรากเนี่ยจะมีรูปร่างแปลก
บางคนบอกว่าคล้ายกับหัวช้างเพราะว่ามีหูมีตาหางยาว
บ้าบอคอแตกหมายถึงแค่เห็นหน้าเห็นงวงเห็นงาอะไรอย่างนี้ก็พอ

บอกดูสวยดูแปลกตาดีอาจจะต้องจินตนาการกันนิดนึง
และก็ยังมีฝูงพึ่งหลวงมาทำรังบนต้นเรืองเป็นจำนวนมากด้วย
แต่จริงพึ่งมันก็มาทำรังต้นไม้ใหญ่อันนี้เป็นปกติอยู่แล้วนะคะ
คุณดูนะบางช่วงมีพึ่งมาทำรังกว่าสามสิบรังเยอะมาก
คือต้องบอกว่าหลายคนเขาก็แปลกใจแหละว่าทำไมถึงเยอะขนาดนี้
ชาวบ้านในพื้นที่ก็เลยช่วยกันนะคะอนุรักษ์ต้นเรืองโบราณนี้
เพื่อให้เป็นแหล่งท่องเที่ยวของชุมชนแล้วก็เป็นที่อยู่อาศัยของพึ่งหลวงด้วย
ก็เป็นต้นไม้แบบโบราณเก่าแก่เขาก็จะมีความเชื่อกันแหละ
ว่าถ้าเป็นต้นไม้โบราณแบบนี้ก็อาจจะมีรุกคเทวดาไหมอะ
นี่คุณดู พยายามที่จะหามุมแบบว่าจินตนาการแล้วว่าตรงรากนี้มันเหมือนช้างยังไง อ๋อค่ะ
ถ้าถามผมนะ ออกไปในทางเห็ดมากกว่านะ
เห็ดอย่างนี้เหรอขึ้นมาเป็นดอก
มุมมองผมนะ ก็เหมือนเหตุอะคุณว่าคุณเหมือนไหมเหมือนช้าง เออมันก็ มันเหมือนพระ
ฉันว่ามันมีความเหมือนช้างตรงที่ตรงกระโหลกด้านหน้ามันเห็นไหม
ก็จะมีเหลี่ยมเว้าตามีงวงอย่างนี้ได้

คุณให้เครดิตทีมงานมันเหมือนที่เขาจัดกันมา
ชาวบ้านเขาก็บอกด้วยแหละว่ารักษณะมันคล้ายกับช้าง
แต่ว่าบางคนก็ไม่มีจินตนาการ
เป็นคนแนวขวางอะ ค่ะ ก็ไม่หมายถึงใครอะคุณรู้ไหมคะ ไม่รู้เขาว่าใครอะ
นะคะ ดิฉันว่าคุณเหรอเนี่ยว้ายไม่รู้เลย
เอาละกันว่ากันว่าเอามาให้ดูเกี่ยวกับเรื่องของการอนุรักษ์